ดูเหตุการณ์ล่าสุดกันหน่อยนะคะเกิดเหตุเพลิงไหม้
ก็ต้องช่วยกันระดมรถน้ำเนี่ยกว่า สามสิบ คัน
ในพื้นที่ใกล้เคียงมาช่วยกันดับเพลิงแบบนี้
นะคะ เหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวเกิดขึ้นที่โกดังฮัส
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะเหตุการณ์นี้คือ
เพลิงไหม้อย่างรุนแรงเลยนะคะหลังตำรวจได้รับแจ้งเหตุ
ก็เลยประสานรถดับเพลิงของเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์
แล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงกว่า สามสิบ คัน ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิง
กำลังลุกไหม้จากโกดังสามลุกลามไปยังโกดังสี่ สองและหนึ่ง
ภายในเป็นที่เก็บพวกไม้พาเลทพลาสติกทินเนอร์
วัสดุก่อสร้างจำนวนมากประกอบกับช่วงนี้เนี่ย
คือหน้าหนาวมีลมแรงด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องระดมกำลังกระจาย
ฉีดน้ำเข้าใส่เพื่อทำการดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้ตลอดเวลา
จากโกดังสินค้าตั้งอยู่คือมันติดอยู่กับปั๊มน้ำมันด้วย
ขาเข้าแหลมฉบังนะ ด้านนายนิตินิวัฒน์วานิชนายอำเภอศรีราชา
ได้มีการออกมาอำนวยการดับเพลิงในครั้งนี้ส่วนสาเหตุตอนนี้ยังไม่ทราบนะคะ
ว่าเกิดจากจุดไหนอย่างไร ต้องรอสอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นยังไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะ
และถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานให้ทราบกันต่อค่ะ